ล่าสุดนี้ก็นะก็ไปวัตถุก่อสร้างนะคุณผู้ชม

ต้องบอกเลยว่าสรรพคุณที่เจ้าตัวเขียนบรรยายนะคะอ่านแล้วเนี่ยเป็นต้องขำขันค่ะ
เพราะว่าเขาเต็มที่เลยนะเวลาบรรยายอะไรก็จะแบบบรรยายร่ายยาวแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็มีนักแสดงสาวรุ่นพี่คุณเมพิชชนาธิ์เนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ในไอจีด้วย
จนคนจับจิ้นกับแน็กเลยนะว่าจะยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปฟังแน็กพูดถึงประเด็นนี้กัน
แล้วพี่ชายอีกคนนึงคุณก้องห้วยไร่ คนนี้เจ้าตัวพูดถึงว่าอย่างไรเดี๋ยวไปฟังกันนะคะ
ไม่มีอะไรหรอกผมแบบชอบพูดตลกผมเห็นบางคนที่แบบยิ้มมีความสุขเราก็แบบสนุกแล้วอะ
ต่อจากนี้ก็จะแบบน้อยลงแล้วกลัวคนเบื่อจริงเราแค่พูดให้มันแบบตลกน่ารักเฉย
เราเป็นคนที่พูดแล้วอาจจะแบบไม่ได้ดูหยาบมากอะไรอย่างเงี้ยแต่คือผมจะเน้นไปทางตลกมากกว่าจะแบบไม่ได้เน้นแบบทางทะลึ่งเกิน

พี่ก้องพี่ก้องคุณแน็กเรียกพี่ไก่นะคะ

ว่ายังเหลือความดีอยู่บ้างไหมตกลงแล้วเขาเลวจากข้างในใช่ไหมคะ

แข็งแกร่งกว่ากระเบื้องยี่ห้อมาสักครู่อีกนะ

วานใครช่วยไปพิสูจน์ทีนะจ๊ะ